วันสางแค้นแทงคอเพื่อนดับคางาน

แต่เรื่องนี้มันสำคัญนะ

งานเลี้ยงปีใหม่มันจะแบบนี้คุณผู้ชม

ไอ้งานนี้มันเป็นแบบนี้ไปดูฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปพยาบาล
เรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาล

นี่คืองานเลี้ยงของบริษัทแห่งหนึ่งนะ

งานที่ทุกคนจะมีความสุข
เพราะว่าแม่เหนื่อยกันมาทั้งปี

ในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบังอำเภอศรีราชา

อายุสามสิบสาม เอ้า ยี่สิบสาม ปีหรือว่าโจนะ

แทงเข้าคออาการสาหัสเสียเลือดมาก
เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ตำรวจสภแหลมชะบังจับตัวนายอดีศร
ภูมิมาอายุยี่สิบห้าผู้ก่อเหตุ

สารภาพว่าเคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
เจอหน้ากันในงานเลี้ยงบริษัท

ตำรวจแจ้งเขาหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วส่งตัวฝากขังที่ศาลแล้ว

นางจันสายโปยกักอายุห้าสิบสี่ปี

ลูกชายแม่เนี่ยเสาหลักของครอบครัวเลย
ไปทำงานอยู่โรงงานที่ชนบุรีได้สามปีแล้ว
ได้เงินเดือนก็ส่งให้พ่อให้แม่
วันเกิดเหตุลูกชายโทรมาบอกว่า

ระวังนะลูกนะเดี๋ยวเมานะ

โอ้โห น้ำแข็ง
จะบวชให้แม่แม่อยากเห็นชายผ้าเหลืองของลูก

ว่าจากงานจะบวชต้องมาจัดงานศพให้ลูก

รับโทษสูงที่สุดใช่ไหมแม่
วันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองมกราเนี่ย ลูกก็จะบวชไง ยี่สิบสองมกราจะบวชพิมพ์การ์ดแล้วด้วย แต่วงก็จ้างไว้แล้วด้วย
ใช่ ใช่ เรียบร้อยหมดแล้ว ลุงลุง ลุงลุงเขาก็ไปซื้อของวันนั้นเกิดเหตุพอดีเลย ไปเกียร์มาให้หลานน่ะจะไม่ให้มันตายเลยหรอกความใจความคิดของแม่นะ เออถ้ามันจะเป็นก็มันก็อย่าเป็นได้เลย ถ้ามึงจะตายมึงก็อย่าตายเลย จัดงานรอเรียบร้อย หมดแล้วก็คือรอบวชอย่างเดียว
ให้มึงทรมานอยู่นั่นแหละ คุณผู้ชมครับแม่ยังเล่าอีกว่าคืนก่อนหลานฝันถึงโจ
ฝันถึงโจผู้ตายอะ มาบอกว่างานศพไม่สนุกเลยงานกร่อยมาก โอ้โหผมมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เลยคิดว่าลูกชายเนี่ยอาจจะไม่อยากให้แม่รู้สึกเศร้าก็ได้ เออ
จึงสั่งว่าอย่าเปิดเพลงธรณีกันแสง

เปลี่ยนมาเปิดเพลงสติงที่ลูกชายชอบ คุณผู้ชมครับครอบครัวผู้ก่อเหตุจริงๆก็ติดต่อมาแล้วนะแต่แม่บอก ยังก่อน ฉันยังไม่พร้อม ไม่พร้อมที่จะคุยในตอนนี้ รอหลังพิธีชาปนกิจโจก่อนนะวันที่สิบธันวาคมก่อนแล้วค่อยคุยกัน อืม อืม
จับมือเสร็จปั๊บเว้ยจับมือเสร็จโอเคเราเคลียร์กัน เฮ้ยแต่จำได้ไหมวันนั้นนี่ มันอย่าง งี้ไง มันอย่างงี้ไงเออ นี่ไงมันก็มาอีกอะ